ไปดูต่ออีกนิดนึงนะคะเรื่องของเรื่องของวัคซีนเนี่ยนะคะ
คือมีลูกชายเขาบอกว่าเขาพาพ่อกับแม่ไปฉีดแต่เช้า
ตามกำหนดการในแอปหมอพร้อมแต่ไปแล้วปรากฏว่าไม่มีชื่อในระบบ
นะคะนี่ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยในเพจ เฟซบุ๊ก หมอแหลปแพนด้าวันนี้
โพสต์ถึงประเด็นนี้เอาไว้นะคะข้อความบอกว่าพบปัญหาจากการจองฉีดวัคซีนให้กับพ่อแม่
พ่อแม่ไปรอฉีดวัคซีนอายุเยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านใช่ไหมคะ
แต่วันนี้ไปเพื่อที่จะไปรอคิวฉีดก็นานมากพอไปถึงปรากฏว่าไม่มีชื่อนัดฉีด
ทั้งที่ในหมอพร้อมยืนยันให้มาฉีดในวันที่เจ็ด เวลาเก้าโมงเช้า
ทีมข่าวของเราค่ะวันนี้ก็ตามต่อเรื่องนี้เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็จะคนก็จะออกไปเก้อ
ก็ติดต่อไปที่โรงพยาบาลเสนาคณิคม ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่เป็นประเด็นเนี่ยแหละค่ะ ทางนายแพทย์ปัณณธรเลิศเอกธรรมผู้อำนวยการโรงพยาบาล
แจ้งถึงเรื่องนี้บอกว่าเป็นการจัดระบบของการฉีดวัคซีนใหม่
เพื่อให้สามารถฉีดให้ประชาชนได้อย่างเป็นระเบียบ
ก็แบ่งเป็นตำบลในการฉีดวันที่ เจ็ด แปด มิถุนายน
ส่วนสองท่านที่ไม่ได้ฉีดในวันนี้ที่เป็นประเด็นเนี่ยนะคะ
ชื่อเขาไปอยู่ในวันที่แปดคือวันพรุ่งนี้นะคะเวลาบ่ายโมงนะคะ
พรุ่งนี้ก็จะมีรถของทางเทศบาลไปรับที่บ้านเพื่อมาฉีดวัคซีน
แล้วก็บอกว่าประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมนั้นได้ฉีดทุกคน

คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะว่า การนัดในระบบหมอพร้อมนะครับ
ของอำเภอเสนางคณิคมมันจะกระจาย
บางวันจะสองคนสามคนสี่คนเราก็เลยมีการนัดใหม่
ก็คือเราจะนับเป็นตำบลนะครับมาวันที่เจ็ด
ก็เลยมีการนัดของคนไข้คนไข้อยู่อีกตำบลนึง

นัดมาฉีดวันที่แปดเวลาบ่าย

เป็นวันที่เจ็ดของคนนั้นเป็นวันที่เจ็ดแล้วก็
มีการสื่อสารกันผิดพลาดนิดหนึ่งครับทางโรงพยาบาลต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆ ที่ ค่ะ
จริงแล้ววัคซีนเพียงพอสำหรับทุกท่านครับที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมฮะ
ทีแรกชื่อไปอยู่วันที่แปดแต่ว่าล่าสุดมีรายงานออกมาว่า
สาธารณสุขได้ส่งรถไปรับสองท่านฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ